ที่พ่อขับรถตามมาแล้วเห็นลูกกำลังมีเรื่องอยู่
แล้วก็จะขับรถเบียดไอ้คู่อลิของลูกเพื่อช่วยช่วยช่วยลูกอะ
ปรากฏว่ารถเสียหลักไปชนต้นไม้แล้วเสียชีวิต
วันนี้มีความคืบหน้าครับจับได้แล้วสามคน
เยาวชนทั้งหมดเลยนี่ครับภาพที่ผมบอกรถของพ่อเขา
ตำรวจภูทรคลองหลวงจับกลุ่มเยาวชนชาย
คืออายุของสามคนนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็ของกลางรถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมีดสองเล่ม
แล้วก็เสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันเกิดเหตุ
ในทีนเล่าก่อนในทีนนี่คนอายุสิบห้าสารภาพบอกว่า
ผมเองเป็นคนใช้มีดฟันจนคนได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยจะไปส่งเพื่อนแต่ไม่ได้พกมีดตลอดเวลานะ
ก่อนเกิดเหตุเห็นคนเจ็บมายกล้อมาเร่งเครื่อง
ก็คิดว่าเป็นคู่อลิมาท้ามาถ่ายนี่ครับคุณผู้ชมฮะ
มีภาพจากกล้องหน้ารถให้เห็นนะครับ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะฮะขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหน้า
จากนั้นในเต้อายุสิบหกก็ตะโกนบอกว่า
เล่นป่ะเล่นป่ะเป็นคำวัยรุ่นเขาท้ากันนะครับ
แล้วก็ไปไล่ฟันเขาคุณผู้ชมฮะแล้วก็จากนั้นถูกรถยนต์คันหนึ่งขับไล่
ไล่ไล่ไล่จะชนรถจักรยานยนต์จนเพื่อนที่นั่งซ้อนท้ายเนี่ยตกรถลงไป
พอเพื่อนกระโดดขึ้นรถมาได้ก็ขี่หนีฮะ
เนี่ยครับจังหวะนี้ครับชนแล้วฮะชนแล้วครับแล้วคราวนี้รถถลาย
รถถลายจนมาชนต้นไม้แบบนี้แหละครับ
มาทราบข่าวว่ารถคันนั้นเสียหลักชนต้นไม้แล้วก็มีคนเสียชีวิต
มีคนได้รับบาดเจ็บอยากจะขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตครับ
ท่านผู้กำกับการสภคลองหลวงท่านระบุว่า
สาเหตุในการก่อเหตุแบ่งเป็นสามส่วนแบบนี้
กลุ่มลูกชายของผู้ตายติดหนี้

สามร้อยบาทมีการข่มขู่กันทางเฟซบุ๊ก
กลุ่มลูกชายของผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ยกล้อเป็นเหตุที่
ทำให้กลุ่มผู้ก่อเหตุผ่านมาแล้วท้าทายกัน นะฮะแล้วมีการใช้มีด
ไล่ฟันทำร้ายลูกชายผู้ตายนะครับ สองแล้วนะสองส่วนแล้วนะ
ส่วนที่สามคือเมื่อผู้ตายนะฮะขับรถมาเห็นก็เลยขับรถไล่กลุ่ม
วัยรุ่นที่ทำร้ายลูกชายทำให้รถเสียหลักชนต้นไม้ข้างทาง
ตำรวจแบ่งเป็นสามเหตุสามกลุ่มแบบนี้คุณผู้ชม
เอาล่ะเนื่องจากผู้ต้องหาเป็นเยาวชนใช่ไหมต้องมาสหวิชาชีพล่ะ
สหวิชาชีพต้องร่วมสอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อหา
โดยผู้ที่ใช้มีดฟันผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคน
ส่วนอีกสองคนต้องรอสอบสวนก่อนว่ามีส่วนร่วมกับเขาด้วยไหมนะครับ
แล้วก็จะสามารถแจ้งข้อหาคนที่ใช้มีดฟันในข้อหาทำร้ายร่างกาย
อีกสองคนถ้าเข้าข่ายด้วยเดี๋ยวแจ้งข้อหาเพิ่มกันไปครับ